ไปดูเรื่องราวของเต่ากันก่อนเต่าตัวนี้น่าสงสารไม่สบายเพราะว่ากลืนเหรียญเข้าไป
เจ้าเต่าตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้าออมสินแล้วก็หน่วยงานราชการที่นั่นก็เตรียมช่วยเหลือเจ้าเต่าตัวนี้แล้วด้วยนะครับ
เต่าตะหนุเพศเมียนะครับที่ชื่อว่าเจ้าออมสินอายุประมาณยี่สิบห้าปีนะครับ
ตอนนี้ยังคงถูกพักเอาไว้ในบ่ออนุบาลสัตว์ป่วยในศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าทะเล
กองทัพเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วเจ้าตัวนี้แหละก็สามารถกินอาหารได้ตามปกตินะครับ
สัตวแพทย์ที่ดูแลเล่าว่าตอนแรกนะครับสงสัยว่าในท้องของเจ้าออมสินเนี่ย
ที่นูนผิดปกติคงเป็นก้อนเนื้อหรือว่าก้อนหนอง ค่ะ
ผลตรวจปรากฏว่าเจอเหรียญเนี่ยอัดกันเป็นก้อนขนาดใหญ่อยู่ในท้องของมัน
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหรียญหลายขนาดรวมกันครับ
จึงประชุมเตรียมวางแผนผ่าตัดนำเหรียญออกจากท้อง
ซึ่งต้องส่งไปผ่าตัดที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ช่วงนี้ต้องบำรุงร่างกายแล้วก็ให้วิตามินแล้วก็อาหารเสริม
ให้ร่างกายพร้อมที่สุดเบื้องต้นนะครับ การกินและการขับถ่ายของมันเนี่ย
ยังปกติแต่ อาการที่น่าเป็นห่วงก็คือเจ้าเต่าออมสินเนี่ยนะครับ ค่ะ
จะไม่ใช้แขนซ้ายว่ายน้ำเลย สาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากการกดทับของก้อนเนื้อนั่นเอง
จากภาพเราจะสังเกตว่าข้างซ้ายเขาจะ เออเอียงเอียงแล้วไม่ไหว้แล้วอะค่ะ มันจะเอียงเอียง
โอ้โหเจ้าออมสินเอ้ยดันไปกินเหรียญที่ชาวบ้านเขาโยนลงไปในบ่อไง ทำบุญ โอ้ อืม ดูสิ
จริงแล้วการโยนเหรียญลงในบ่อเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีเลยนะคะ
น้ำก็สกปรกสัตว์ในนั้นก็อาจจะทานไปเป็นอันตรายกับมันอีก
เออนะแบบนี้สะสมมาเป็นเวลากี่ปีแล้วก็ไม่รู้
ครับ เอาละต้องไปช่วยเหลือมันแล้วก็ผ่าตัดออกนะครับ
แล้วก็นาวาเอก ณัฐพงศ์ปานโสพลผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือกล่าวว่า
วันที่ หก มีนาคมนี้จะนำเจ้าออมสินเนี่ยไปผ่าตัดที่คณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและหลังจากผ่าตัด
จะทำการพักฟื้นสักจนกว่ามันเนี่ยจะแข็งแรงแล้วก็นำกลับไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ
เพื่อรอให้ฟื้นตัวเต็มที่ก่อนปล่อยกลับสู่ท้องทะเลต่อไปนะครับ
กลืนเหรียญเข้าไปอาจทำให้เต่าป่วยแล้วก็ตายได้เลยนะครับ
และควรช่วยกันอนุรักษ์เต่าอย่างจริงจัง
เพราะว่านับวันจะกลายเป็นสัตว์ทะเลที่หายากแล้ว
เฉพาะอย่างยิ่งเจ้าเต่าตะหนุนี่แหละ